อยากรู้ด้วยว่าใครทำลูกฉันน่ะ อืม ทำได้ยังไงทำไมต้องฆ่ากันด้วยหรือ

นี่เป็นคดีใหญ่อีกหนึ่งคดีนะครับที่ต้องหาฆาตกรตัวจริงให้ได้นะครับ
หมกหีบหรือเปล่านะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว
ทางครอบครัวบอกว่าจะต้องขุดร่างกลับบ้านหลังจากเป็นศพไร้ญาติมาหกปี
แล้วก็ผู้เป็นแม่วอนตำรวจลากฆาตกรตัวจริงให้ได้

เราย้อนความคดีนี้กันหน่อยเพราะถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่จะต้องตำรวจทำงานกันต่อเนื่องนะครับ
จากกรณีที่นางสาวยุภาศรีเดชหรือว่าน้องออยอายุ ยี่สิบสาม ปี
พิตตี้สาวชาวอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์หายตัวไปอย่างลึกลับ
หลังจากที่เธอทำงานอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรีมานานกว่า หก ปีนะครับ
ญาติสงสัยจะเกี่ยวพันกับคดีสยองไอซ์หีบเหล็กที่นายอภิชัยหรือว่าไอซ์องค์วิสิตอายุ สี่สิบ ปี
ผู้ต้องหาฆ่าสาวพิตตี้ยัดศพลงหีบฝังดินแล้วก็โยนทิ้งน้ำที่บ้านย่านบางแคกรุงเทพหรือเปล่า
ตำรวจฝ่ายสืบสวนตรวจสอบหลักฐานต่างๆแล้วปรากฏว่าน้องออยเนี่ยนะฮะไม่ใช่เหยื่อฆาตกรรมของไอซ์หีบเหล็ก
ต่อมาพ่อแม่ของน้องออยก็ไปร้องขอความช่วยเหลือจากทางมูลที่กระจกเงาให้ช่วยติดตามลูกสาวที่หายตัวไป
เพราะว่ามันต้องแยกแล้วนะแยกจากคดีที่บ้านไอซ์หีบเหล็กเรียบร้อยแล้วเนี่ยกระโด
ถูกต้องแต่ทีนี้พูดถึงถ้าเกิดกรณีกระดูกที่พบ
อันนี้คือก็ต้องตามหาต่อไปนะว่าเป็นโครงกระดูกของใคร

ครับก็แยกคดีกันแล้วนะสำหรับคดีของไอซ์หีบเหล็ก

ก็อย่างที่บอกไปครอบครัวของพริตตี้ออยนะฮะ
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากมูลที่กระจกเงา
แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากตำรวจในการตามหาลูกสาวต่อ
ตรงกับศพหญิงนิรนามสวมชุดแสกสีน้ำเงิน
อยู่ในสภาพร่างกายเน่านอนหงายอยู่ในพงหญ้า
ทาเล็บมือและเล็บเท้าสีแดงศีรษะจุ่มลงไปในคูน้ำ

พบศพบริเวณซอยสุสานสิงโตคู่
ที่หมู่สามตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
เมื่อวันที่สิบนาฬิกาขออภัย
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางมูลที่กระจกเงาเขาไปรื้อค้นนะ
เรื่องของการพบศพในคดีเก่าว่า
มันมีคดีไหนบ้างที่ศพนั้นน่าจะเป็นพิตตี้ออย

ว่าคดีที่ไปพบศพบริเวณซอยสุสานสิงโตคู่
ที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด นี่แหละ

ทางตำรวจสพนขามอำเภอศรีราชา
ก็มีการเรียกตัวพยานปากสำคัญเป็นคนไทยสองราย
และชาวต่างชาติหนึ่งรายที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ตายเมื่อปี ห้าเจ็ด
มาสอบปากคำหมดแล้วนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่พบพิรุษหรือพฤติกรรมหลบหนีแต่อย่างใด
ทีนี้แหละครับก็ต้องตามหาตัวฆาตกร
ฆาตกรตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน
ใครทำกับพิตตี้ออยแบบนี้นะครับ
ด้านของนางเกษรศรีเดชอายุ หกสิบ ปีแม่ของพิตตี้ออย
ศพปริศนาที่จังหวัดชมบุรีคือน้องออย
ตอนนั้นคือยังรู้สึกโล่งใจนะ

เนื่องจากที่ผ่านมาเครียดมาตลอด
ติดต่อลูกไม่ได้เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ทราบ
ถ้าเป็นศพแล้วไม่มีชีวิตแล้ว
แม่ก็อยากรู้ว่าเป็นศพถูกทิ้งอยู่ที่ไหน

ว่าลูกสาวกลายเป็นศพและถูกทิ้งไว้
ทีนี้แม่ก็ยังต้องให้ตามเรื่องคดีต่อ
ว่าใครเป็นคนทำกับลูกสาวใครเป็นคนฆ่าลูกสาวนะครับ
ด้านของนางสาวอังคณาจันมั่น
ซึ่งเป็นเพื่อนหมู่บ้านเดียวกันกับพิตตี้ออย
บอกว่าตัวเธอเองนั้นใกล้ชิดกับออยมาตั้งแต่เด็ก

ที่ผ่านมาออยดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี
ส่งเงินให้ใช้ไม่เคยขาดการติดต่อ

เพื่อนและครอบครัวต่างก็ตามหา
และท้ายที่สุดเมื่อพบศพ
ศพที่ถูกฆ่าเมื่อปี๕เจ็ดกลายเป็นพิตตี้ออย
ทีนี้แหละครับก็ต้องมาตามกันต่อเรื่องของตัวฆาตกร
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายจับตัวฆาตกรให้ได้โดยเร็วนะครับ
ส่วนผู้ต้องสงสัยเพื่อนและครอบครัวก็ยังสงสัยบุคคลคนหนึ่ง
แต่ยังไม่ขอเอ่ยนามและยังไม่ขอเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์
เพราะอยู่กับออยเป็นคนสุดท้าย
และเมื่อติดต่อไปกลับบ่ายเบียง
และไม่ยอมตอบคำถามกับญาติญาติและครอบครัวของพริตตี้ออยนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกสุพิชัยลิ่มสิริวงศ
รองผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ระบุว่ากระบวนการตรวจพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตของน้องออย

ตรงกันกับศพที่พบเมื่อปี๕เจ็ดจริง
แล้วก็แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากระบบทางเดินหายใจล้มเหลว
หลังจากนี้ครับพนักงานสอบสวนต้องทำการสอบสวนแพทย์ที่ชนะสูตรพลิกศพ
เพื่อยืนยันหาสาเหตุการเสียชีวิตว่าเป็นไปโดยธรรมชาติ
หรือพบความผิดปกติหรือไม่
เรื่องนี้มันต้องลื้อคดีมาหมดเลยนะ

หรือแฟ้มหรือเอกสารตั้งแต่ตอนที่ไปพบศพ
จนกระทั่งแพทย์ชนะสูตรรวมถึงผู้เกี่ยวข้อง
เมื่อปีห้าเจ็ดตอนที่พบศพด้วยว่าเป็นอย่างไร
เพื่อที่จะหาฆาตกรตัวจริงให้ได้
คือเวลามันก็ผ่านมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะคุณนะ

แต่ทีนี้ครับต้องหาคำตอบให้กับครอบครัว

ทางครอบครัวก็มีการเดินทางไปเชิญดวงวิญญาณ
ที่อำเภอศรีราชาเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
รวมถึงไปขุดศพที่สุสานไตรคุณธรรม
เพื่อที่จะนำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา

ณตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
พร้อมที่จะรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
ติดตามพร้อมกันจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดชลบุรีเชิญคุณภูริพัฒน์ค่ะ
คุณผู้ชมครับญาติของน้องออยที่หายตัวไปเมื่อหกปีที่แล้ว
วันนี้เดินทางมาขุดศพลูกสาว
ที่สุสานไร้ญาติสุสานไตรคุณธรรมในจังหวัดชนบุรีแล้วนะครับ
โดยญาตินั้นจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา

ซึ่งแม่ของน้องออยวันนี้ตั้งใจใส่เสื้อที่ลูกสาวซื้อให้
ก่อนที่จะหายตัวไปเพื่อที่จะต้องการกลับมารับลูกสาวกลับไปอยู่ที่บ้านด้วยกันครับ
ครอบครัวของนางสาวยุภาศรีเดชหรือน้องออยพริตตี้สาววัย ยี่สิบสาม ปี ที่หายตัวไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และก่อนหน้า
นี้คาดว่าจะเป็นเหยื่อของในไอซ์หีบเหล็กที่พบโครงกระดูกในบ้านพักย่านเพชรเกษม

และพบว่าเป็นศพนิรนามในพื้นที่สพนขามจังหวัดชนบุรี

ขออภัยครับวันนี้ครอบครัวเดินทางมาที่สพนขาม
เพื่อติดต่อขอขุดศพน้องออย
ฝังไว้ในสุสานไตรคุณธรรมนานกว่าหกปีแล้ว
เพื่อพากลับบ้านเกิดในจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
โดยมีทางญาติสนิทเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงา
และตำรวจที่เกี่ยวข้องในการทำคดี
มาร่วมกันในการที่จะขุดศพน้องในวันนี้
โดยแม่ของน้องออยนั้นวันนี้เจ้าตัวตั้งใจใส่เสื้อตัวที่ลูกสาว
ซื้อมาให้ก่อนที่จะหายตัวไปในปี สองพัน
เพื่อมารับลูกสาวที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่าหกปี
โดยเสื้อตัวนี้แม่ตั้งใจเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าอย่างดี
เพื่อรอใส่ในวันเจอลูกสาว

จะได้พบกับน้องออยในสภาพที่เป็นร่างไร้วิญญาณเช่นนี้
คุณผู้ชมครับก่อนหน้าที่จะมีการขุดศพน้องออยขึ้นมานั้น
ครอบครัวเดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ในจุดที่พบศพคือในป่าย่าข้างทาง
ริมถนนเนินตระแบกอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
โดยญาติญาติคอยพยุงร่างของแม่น้องออยลงจากรถ
แล้วค่อยเดินไปจุดทูปเรียกดวงวิญญาณของน้องออย
โดยแม่ของน้องนั้นพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือ

ดูภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันครับ
ภายหลังจากจุดทูปเชิญดูวิญญาณแล้ว
ครอบครัวของน้องออยและเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงา

ซึ่งถูกฝังอยู่ในสุสานไร้ญาติขึ้นมานะครับ
โดยร่างของน้องออยนั้นอยู่ในสภาพเหลือแต่โครงกระดูก
ก่อนที่จะห่อด้วยผ้าขาวส่งให้กับเจ้าหน้าที่นำไปที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
แม่ของน้องออยบอกนะคะว่าก่อนหน้าที่จะรู้ข่าวลูกสาว
ไม่เคยมีรางสังหรณ์หรือมีเรื่องราวบอกกล่าวมาก่อนเลย
แต่เคยฝันถึงลูกอยู่สองครั้ง
ครั้งแรกตอนที่รู้ว่าน้องเสียชีวิตน้องมาเข้าฝันแต่ไม่ได้พูดอะไร
ซึ่งตัวเองบอกในฝันกับน้องนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวแม่ไปเอาหนูมาทำศพให้
และหลังจากนั้นก็ฝันขึ้นอีกซึ่งคราวนี้ฝันว่าน้องออยังอยู่ในวัยเด็ก
เล่นน้ำและอยู่ในวัยกำลังน่ารักไม่น่าที่จะต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ซึ่งแม่ของน้องออยบอกนะครับว่าหากเป็นไปได้ตัวเองก็อยากจะบอกกับน้องออยว่าให้กลับบ้านเรานะลูก
มารับหนูกลับบ้านแล้ว
ไม่พูดอะไรนะก็ยืนเห็น ทีนี้หนูถึงบอกว่าเดี๋ยวแม่ไปรับลูก รับลูกมาทำศพนะคะ พาไปถูกที่ที่นึง เข้าฝันกันอย่างนี้นะคะ แม่อยากจะบอกอะไรออยไหม อยากบอกค่ะ กลับบ้านเรานะลูก แม่มารับหนูกลับบ้านแล้ว ว่ายังไง แม่น้องออยยังบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้พ่อของน้องออยเพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่ถึงร้อยวัน
ตอนนี้ยังต้องมารู้ว่าน้องออยเสียชีวิตไปอีกทำให้ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
เพราะต้องขาดทั้งเสาหลักและสามีรวมถึงต้องขาดน้องออยที่เป็นเหมือนดวงใจไป
ขณะที่การติดตามตัวคนร้ายที่ลงมือฆ่าน้องออยนั้น
ตอนนี้ลอยนวลมากว่าหกปีนะครับมีรายงานว่าตอนนี้ตำรวจได้สอบปากคำพยานไปแล้วหลายปาก
ซึ่งทั้งหมดเป็นเพื่อนสนิทและบุคคลใกล้ชิดกับน้องออยก่อนจะหายตัวไป
โดยเพื่อนสนิทหลายคนยืนยันตรงค่ะว่ามีผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวที่มีพฤติการน่าสงสัย
โดยคาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในอดีตแฟนของน้องที่หายตัวไป
ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับด้วยครับ
คุณผู้ชมครับและภายหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ขุดศพของน้องออยเสร็จสิ้นนั้น
ทางญาติจะนำร่างของน้องออยไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ติดตามหาตัวคนร้ายที่ทำน้องออยมาดำเนินคดีครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสุสานไตรคุณธรรมจังหวัดชนบุรีครับ